เช่นเคยเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เพราะว่าเตรียมที่จะพิจารณาอนุมัติเรื่องของ
พรบกองทุนเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย
ของกระทรวงการคลังที่เสนอมานะคะวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะขณะที่กระทรวงพาณิชย์นะคะก็มีการเสนอแปดโครงการที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้ที่
ประชุมพิจารณาอีกด้วย ติดตามรายละเอียดจากคุณศิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อ

ยังไม่มีแนวคิดแก้กฎหมายเพื่อรองรับในเรื่องนี้ค่ะ
โดยก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เป็นการริดรอนสิทธิประชาชนค่ะ
ทั้งนี้ค่ะการทำฐานข้อมูลดังกล่าวไม่ใช่เป็นการวางระบบใหม่
แต่เป็นเพียงการทำข้อตกลงใหม่ค่ะ
ระหว่างกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้น
เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ว่าถ้าเก็บที่ไหนใดเวลาจะใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอามาเก็บไว้ในบัตรประชาชนเพราะกฎหมายทำไม่ได้ไม่มีเอามาเก็บในชิปในซิมในก็ทำไม่ได้ทั้งสิ้น มันเอามา

ก็ปฏิเสธที่จะตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงค่ะ
และเปิดเผยข้อมูลการรับเงินบริจาคค่ะ
โดยก็ได้กล่าวสั้นกับสื่อมวลชนว่า
อยากให้คณะชุดของกระทรวงกลาโหม
ได้ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเช่นกันค่ะ
โดยก็ได้กล่าวเพียงสั้นว่าต้องรีบไปประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
รวมถึงพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ

โดยวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยค่ะ

เพื่อเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์นี้นะคะ
มีวาระที่น่าสนใจที่จะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาค่ะ
กระทรวงการคลังค่ะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาพรบกองทุน
เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันสิบอุตสาหกรรมเป้าหมายค่ะ

ตามที่กระทรวงการคลังเสนอค่ะ

กระทรวงพาณิชย์ค่ะจะเสนอที่ประชุมพิจารณาของขวัญปีใหม่ค่ะ
หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ทุกกระทรวงไปจัดโครงการ
และมารายงานให้ที่ประชุมรับทราบค่ะ

จะมีทั้งหมด แปด โครงการที่จัดจัดพร้อมกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ซึ่งโครงการแรกก็คือการจัดงานเทใจคืนสุขเทศกาลปีใหม่
ที่นายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในการเปิดงานไปเมื่อวานนี้ค่ะ
ด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเสนอให้ที่ประชุมค่ะ
พิจารณาโครงการอบรมเพื่อเพิ่มผลผลิต
ภาพการผลิตของเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแรง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ วงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
ซึ่งก็มีเกษตรกรเป้าหมายจำนวน สองแสนสองหมื่นห้าร้อย รายค่ะ
โดยจะเริ่มโครงการตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
โดยจะใช้ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สองร้อยแปด
ศูนย์ใน เจ็ดสิบหก จังหวัดเป็นสถานที่ในการจัดฝึกอบรมค่ะ ค่ะ
ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก็จะได้มีการแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดการแถลงผลงานรัฐบาลในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ